ข่าวที่น้ำแข็งจะเล่าต่อไปนี้อยากฟังทั้งสองด้านนะ
แต่เดี๋ยวจะให้ฟังทางฝั่งคนที่เขาโพสต์คลิปก่อน
คนโพสต์คลิปเนี่ยเขาเป็นคุณแม่ค่ะมีลูกสาวห้าขวบ
ก็ชวนลูกสาวขึ้นรถมาจะออกไปหาอะไรกินขับรถออกไป
ทีนี้พอมีเด็กนั่งอยู่ในรถก็ขับรถไม่เร็วมากขับช้า
กระบะที่ตามมาเป็นผู้ชายเขาแบบฟิลขาดอะ
คงรำคาญที่คันข้างหน้าขับช้า
บะเนี่ยนะขับมาปาดแล้วเป็นยังไงดูต่อในคลิปค่ะ
ลูกมันมาด้วยไม่ได้ มึงเบรกให้กูชนทำไม ฮะ มึงเบรก

ตั้งใจไม่งั้นจะไหว้เหรอคะ ของแม่ของแม่
ไม่ได้ตั้งใจ ค่ะ ชมพูไม่ เป็นไรลูก แม่ทำไม
โอ้โหพี่เบิร์ตเนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ได้ยินประโยคแบบนี้จากลูกอะ มันข่าวนี้นะ
มันพีคที่สุดตรงเสียงเด็กนี่แหละ ใช่ มันมันบีบหัวใจ
แบบน้องร้องไห้ทำแบบนี้กับแม่หนูได้ยังไง
ใจดำจังเลยโอ้โหเนี่ยเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยนะคะ
กระบะคันนี้ที่เห็นหัวโผล่มาตรงนี้เขามาปาดปาดหน้า
แล้วในรถเบนส์แม่เป็นคนขับมีลูกสาวห้าขวบอยู่ด้วย
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินทั้งหมดเลยค่ะคลิปนี้นะ
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเราไปคุยกับคุณแม่ที่อยู่ในคลิป
คือคุณใหม่ค่ะคุณใหม่อายุสามสิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ตอนสิบเอ็ดโมงน่ะ
ขับรถออกมานะมาซื้อของกินกับลูกสาวห้าขวบ
แล้วภาพเฟรมขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นอีกมุมหนึ่งจากแม่ค้าทุเรียนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะ
มันเป็นมุมด้านนอกรถจะเห็นเลยว่ากระบะเนี่ยขับ
แล้วก็เป็นช่วงที่ด่าทอแม่ค้าทุเรียนเขาเห็นเหตุการณ์แล้วล่ะ
เขาก็เลยหยิบมือถือมาอัดคลิปเอาไว้
ตัวคุณใหม่เล่าให้กับนักข่าวฟังนะว่า
เธอน่ะขับรถมาช้าเพราะว่ามีลูกสาวนั่งมาด้วยไง

ก็คงรำคาญแหละที่เธอขับรถช้าก็บีบแตรใส่
ตัวเธอเองก็โมโหเหมือนกันนะ
มีจังหวะเบรกรถอันนี้เธอยอมรับ
แต่พอมาถึงจุดตรงที่กระบะมาปาดหน้า
แล้วตัวเธอตอนนั้นก็มีสตินะ
รถกระจกมาก็ขอโทษแล้วไม่อยากมีเรื่อง

ใหม่ก็ขับรถใหม่ก็ไม่ได้คิดอะไรเนอะเขาก็ขับแบบปาดอะค่ะปาดมาข้างหน้า
เสร็จแล้วใหม่ก็เลยเลื่อนรถไปแล้วเปิดหน้าต่าง

คือเพราะเราคิดว่าถ้าเราขอโทษก็คือแบบน่าจะ
เพราะเราไม่ได้ตั้งใจไงเราก็คิดว่าขอโทษก็น่าจะโอเคอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วเขาก็แบบตามในคลิปอะค่ะก็คือ ก็ว่าก็ลงมาถอดแมสแล้วก็ว่าว่าว่า
แบบด้วยถ้อยคำอย่างนี้ก็จะมีแบบพยานก็เป็นพี่ที่เขาขายของอยู่
เขาก็ยังกลัวเลยเขาเลยอัดคลิปไว้เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้
เนี่ยค่ะเราเจอกับคุณใหม่แล้วคุณใหม่ก็เล่าเรื่องให้ฟังนะคะ
ไม่ใช่แค่คุณใหม่นะเราไปดูจุดที่มันเกิดเหตุเลย
ตรงนี้เขาขายของเยอะดอมคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคือถนนเสนานิคม
อยู่ใกล้กับสามแยกทางเข้าชุมชนเสนานิเวศหนึ่ง
ไปคุยกับแม่ค้าที่เขาอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
แม่ค้าบอกว่าเส้นนี้นะเอาจริงคนบีบแกรนด่ากันประจำเอา
ทำไมอะรถเยอะแล้วรถเนี่ยจะมาจอดซื้อของข้างทางดอ

ใช่แล้วทีนี้พอรถที่เขาขับมาบางทีรถมันติดไง
เขาก็ไม่พอใจก็จะบีบแต่ปีนปีนเอาฟังแม่ค้าค่ะ
เขาบอกว่ารถเบนท์เป็นผู้หญิงแต่พี่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขามีเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่รถกระบะก็ มา เหมือนแบบขับรถมาเบียดอะ ไม่ควรมีเรื่องอะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้คลิปแบบนี้เยอะมาก
เห็นเยอะมากในทีวีก็ให้ขับรถใจเย็นอะไรอย่างนี้

นี่แหละค่ะแล้วก็ถามไงว่าทางฝั่งคุณใหม่ที่ขับเบนท
แต่ว่ายังไงคุณใหม่บอกว่าก็ไม่ได้ไปแจ้งความนะ
ไม่ได้อยากเอาผิดกับคนขับกระบะหรอกแต่ที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ย
อยากให้เป็นบทเรียนคนใช้รถใช้ถนนใจเย็นกันหน่อย
ตัวเธอเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันอันนี้เธอก็ยอมรับ

ดังนั้นแบบที่น้ำแข็งบอกค่ะว่าข่าวนี้จริงก็ต้องฟังทั้งสองด้านนะ
เราถามทางคุณใหม่คนขับเบนส์ที่ประสบเหตุไปแล้ว
เราก็อยากฟังทางนี้นี่เห็นไหม
คนที่ขับกระบะ ที่เราเบลออยู่เนี่ยค่ะคุณ ผู้ชมครับครับ
อยากรู้ว่าเออให้เขาออกมาออกมา ชี้แจงไหม ชี้แจง

ทำไมทำให้เขาแบบหัวร้อนมากขนาดนี้นะคะ